ยิงสามนัดซ้อนทหารยศร้อยโทหรือว่าหมวดบอลนะฮะ
เป็นหัวหน้าหมวดดุริยางอยู่ที่นครพนม
เสียชีวิตคาค่ายทหารเลยนะครับ

เคยทำเรื่องขอย้ายไปอยู่กองทัพภาคที่สอง
แต่คำสั่งย้ายยังไม่ออก
ตำรวจก็เลยบอกมองไปในเรื่องของเอ๊มีปัญหากับเรื่องของการทำหน้าที่เป็นทหาร
หรือว่าที่ทำงานหรือเปล่าหรือสองจะเป็นแค่เรื่องของปมชู้สาวนะครับ
ก็เหตุการณ์นี้นะฮะเป็นเหตุการณ์ที่ร้อยโทรุ่งเฉลิมพันธ์สวัสดิ
หรือว่าหมวดบอลอายุสามสิบสี่ปีหัวหน้าหมวดดุริยางมณฑนฐานบกที่สองหนึ่ง
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบขนาดที่บริเวณศีรษะหนึ่งนัดลำคอสองนัด
จนเสียชีวิตบริเวณถนนด้านหลังค่ายห่างจากบ้านพักไปประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับ
โดยสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุในช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะครับ
วดบอลขับรถยนต์กลับมาทำธุระในตัวเมืองกับภรรยา
แล้วก็กลับไปที่ค่ายหลังจากทำธุระเสร็จ
พอถึงค่ายหมวดบอลก็เข้าไปเปลี่ยนรถที่หน้ากองร้อยหมวดดุริยางทหารนะครับ
โดยหมวดบอลก็จะขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
และภรรยาก็จะเป็นคนขับรถยนต์กลับบ้าน
ระหว่างที่หมวดบอลขี่รถจักรยานยนต์ผ่านจุดเกิดเหตุ

หมวกกันน็อกเต็มใบปิดบังใบหน้า
จอดรถจักรยานยนต์ดักซุ่มอยู่
ก่อนที่จะลงมือจ่อยิงหมวดบอลรวมสามนัด
จากนั้นคนร้ายได้ใช้เส้นทางด้านหลังค่ายทหารหลบหนีไปนะครับ
เบื้องต้นตำรวจตั้งปมการสังหารไว้สองประเด็นคือหนึ่ง
ความขัดแย้งภายในที่ทำงาน
เพราะหมวดบอลเคยมีปัญหาเรื่องการทำงาน
จนได้ทำเรื่องขอย้ายไปอยู่ที่กองทัพภาคที่สองนะครับ
แต่อยู่ระหว่างรอคำสั่งจากผู้บังคับบัญชา

หรือสองปมประเด็นชู้สาว
เนื่องจากหมวดบอลเป็นนายทหารหนุ่มหน้าตาดี
และมีความสามารถในการเล่นดนตรีนะครับ
ซึ่งตำรวจจะได้ประสานผู้บังคับบัญชาของหมวดบอล
เพื่อขอข้อมูลแล้วก็สอบสวนบุคคลใกล้ชิด
เพื่อติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปนะครับ
ซึ่งล่าสุดผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครพนมนะครับ
ระดมชุดสืบสวนลงพื้นที่
พร้อมประสานกองพิสูจน์หลักฐานเข้าเก็บรายละเอียด
เพื่อเร่งสืบสวนหาหลักฐานติดตามแกะรอยคนร้าย
ทางด้านผู้บังคับบัญชาของหน่วยมณฑนฐานบก

ซึ่งก็เป็นผู้บังคับบัญชาของหมวดบอลนะครับ

ขอตรวจสอบกล้องวงจรปิดภายในค่ายทหาร
แล้วก็บริเวณโดยรอบนะครับในช่วงของการก่อนเกิดเหตุแล้วก็หลังเกิดเหตุ
แต่ทีนี้ครับก็ยังต้องตรวจสอบอย่างใกล้ชิดนะฮะ
อีกส่วนหนึ่งก็มีการพบภาพจากกล้องวงจรปิดด้านหลังของค่าย
อยู่ระหว่างการซ่อมบำรุง คือมันเสีย มันจับภาพไม่ได้
แล้วก็จุดตรงนั้นเป็นจุดที่มันมืด ไม่มีแสงสว่างเพียงพอ
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าคนร้ายที่ก่อเหตุ น่าจะเป็นคนในที่รู้ช่องทางการหลบหนีในค่าย
แล้วก็รอบค่ายรวมถึงรู้ความเคลื่อนไหวของหมวดบอลผู้ตายเป็นอย่างดี
จึง คือทางตำรวจบอกว่าเพราะไม่งั้นอาจจะไม่มีคนนอก กล้าเข้ามาภายในค่ายทหารแล้วก็โดยรอบ
เพราะว่าทางค่ายทหารเขาก็มีความเข้มงวดในการตรวจสอบบุคคลเข้าออกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
ส่วนประเด็นความขัดแย้งกับผู้บังคับบัญชาทางหน่วยนั้น
ก็ได้ออกมายืนยันนะครับว่าไม่มีปมขัดแย้งถึงขั้นที่จะเป็นสาเหตุให้มีการฆ่าแกล้งกันนะฮะ
ตำรวจยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งทั้งสิ้นนะฮะก็ต้องสอบสวนกันต่อเพราะเหตุการณ์มันเพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เองนะครับ